เอาละค่ะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
จริงข่าวแบบนี้เรามีการนำเสนอเป็นประจำ
แล้วก็อยากให้เกิดเรื่องดีแบบนี้ตลอดเลยนะคะ
เป็นกรณีที่ตำรวจจราจรเข้าช่วยเหลือหญิงท้องแก่

คุณผู้ชมค่ะตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริ
ก็ได้เข้าช่วยเหลือหญิงใกล้คลอด
ที่มีการโดยสารรถแท็กซี่มาบนทางด่วนบางนา
เพื่อที่จะไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
แต่ว่าเจอปัญหาการจราจรที่ติดขัด
ก็เลยทำให้ตำรวจนั้นตัดสินใจช่วยทำคลอดให้
ก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูกค่ะ
นี่เป็นภาพวินาทีที่ดาบตำรวจกฤษณะเพชรน้อย
ผู้บังคับหมู่งานสองกองกำกับการหก

หรือว่าจราจรโครงการพระราชดำริ
ช่วยทำคลอดให้กับนางดารารัฐทองอิน
หญิงท้องแก่ที่โดยสารรถแท็กซี่
สีเขียวเหลืองทะเบียนมมชชิงห้าหกสี่กรุงเทพมหานคร
ขึ้นมาบนทางด่วนบางนาขาเข้า
เพื่อไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แต่ว่าระหว่างทางรถติดอยู่บนทางด่วน
นางดารารัฐก็เกิดอาการน้ำเดินใกล้คลอด

จึงโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจจราจร

ดาบตำรวจกฤษณะพร้อมเพื่อนค่ะ
ก็เลยรีบเดินทางไปช่วยเหลือ
แต่ว่าขณะที่ตำรวจกำลังเร่งขับรถสายตรวจจราจร
นำรถแท็กซี่ที่นางดารารัฐ

แต่ปรากฏว่านางดารารัฐได้คลอดทารกเพศชายออก
ว่างทาง ซึ่งดาบตำรวจกฤษณะจึงหยุดรถบนทางด่วน พร้อมนำอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือทำคลอดฉุกเฉินเข้าช่วยเหลือจนทำให้นางดารารัตน์แล้วก็ทารกเพศชายปลอดภัยทั้งแม่และลูกเลยนะคะ
ดาบตำรวจกฤษณะเปิดเผยว่ารู้สึกภูมิใจ
ที่สามารถช่วยเหลือให้ทั้งแม่และเด็กปลอดภัย
ซึ่งที่ผ่านมาตำรวจโครงการพระราชดำริ
ได้ช่วยทำคลอดในลักษณะนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน
ซึ่งทุกครั้งที่ช่วยเหลือทารกและมันดาก็จะปลอดภัยทุกราย
เพราะตำรวจมีการปฏิบัติหน้าที่
ผ่านการอบรมในการช่วยเหลือทำคลอดฉุกเฉินมาเป็นอย่างดี

ส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นบนท้องถนน
เพราะว่าในช่วงเวลาที่มันดากำลังเดินทางไป
โรงพยาบาลแล้วก็ต้องเจอเจอกับปัญหาการจราจรที่ติดขัดค่ะ